ยังอยู่ที่ภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือนะจ๊ะ
คุณผู้ชมพาไปต่อเลยที่จังหวัดยะโสธร

ดำนาเกี่ยวข้าวไปเลยจ้า

ตื่นมาคุณร้องเพลงนี้เลย เกี่ยวเธอได้ไหมเกี่ยว ร้องยังไง
เธอหน้าแม่เกี่ยว อย่าอย่าร้องเช้ามาก ยังไม่แปลงฟัน ทำไม อ้าวไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็รีบลุกขึ้นมาร้อง เกี่ยว เขาไม่ได้หาวไหม ก็เกี่ยวเธอหน้าแม่ เกี่ยว นี่นี่ก็ไม่เช้านะทำไมยังไม่แปลงฟัน แหม คุณชนะก็แหมอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นกิจกรรมค่ะที่สุด
การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถียโสธรที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรตำบลลุมพุกอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เขาจัดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ค่ะ อืม
นะคะเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานทั้งเกษตรกรทั้งชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ลูกหลานเนี่ยมาร่วมจับเคียว

อย่างคึกคักขมักเขม้นไม่มีใครย่อท้อต่อความเหนื่อยความร้อนเลยทีเดียว แต่ว่าการเกี่ยวข้าวธรรมดาธรรมดานี่คงจะเหงานะจ๊ะ

มีหมอลำกันกลางทุ่งนาเลย
กับชาวบ้านเนี่ยได้สนุกสนานเพลิดเพลินเป็นการสร้างพลังนะสร้างความสุขเกี่ยวข้าวไปฟังหมอลำไปโอ้โห
เพลิดเพลินสนุกสนาน เออจะเสร็จไหมคะ นี่มีเต้นเออ เสร็จเสร็จเสร็จเสร็จครับเสร็จครับ
สร้างความสนุกสนาน เกี่ยวได้หนึ่งกอมลุกมาลำต่อ มันก็สนุกไง
คลายเครียดคลายเครียดใช่ค่ะอย่างนี้ก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันในชุมชนนะ
หลายคนมาทำพร้อมกันก็จะได้เสร็จไวเสร็จแล้วก็ย้ายไปที่นาของอีกเพื่อนบ้านอีกคนนึง
นี้ค่ะเขาถึงเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็ยังมีการลงแขกดำนาด้วย
ก็จะเป็นประเพณีกันแบบนี้นะคะทั้งช่วงของดำนาแล้วก็เกี่ยวข้าว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตชุมชนชาวอีสานบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พูดถึงช่วงนี้อากาศหนาวด้วยครับแล้วก็ไปลงแขกเกี่ยวข้าว
มีความสุข เออแล้วก็เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนบางทีนะ
ในท้องทุ่งนามันก็จะมีอาหารการกินมีพวกมะลงแมลง
หรือบางทีเขาปิ้งยาปิ้งปลามาปิ้งปลาทำอาหารมา
มีข้าวยาปลาปิ้งไงมาเลี้ยงกันในชุมชน
ก่อนเวลาเขาเกี่ยวข้าวเขาก็จะมีการร่องรำทำเพลง
มีแบบว่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนมีอะไรต่างนานา